เหตุนี้นะครับเหตุนี้จริงต้องร้องเพลงพี่เบิร์ตประกอบไปด้วย

กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
คุณคือมีพนักงานขับรถส่งของ
จะไปส่งของที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่

ทีนี้กลับรถก็ไม่ได้

ที่ขับรถมาสี่ชั่วโมงเพื่อมาช่วยเหลือเขา
ทำให้เขาต้องรออยู่ในป่าแบบนั้นนะคุณ
ด้วยความหวาดภาวะความน่ากลัว

กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง
เอาจริงนะฮะก็เลยต้องรอเจ้าหน้าที่มาช่วยนะครับ
โดยผู้จัดการหัวหน้าทีมกู้ภัย

เขาบอกเขาได้รับแจ้งจากผู้ประสบเหตุหลง
อยู่กลางป่านี่ชื่อเรื่องหลงทางอยู่กลางป่า
บริเวณเส้นทางกลางป่าไปบ้านแม่สองน้อย
ที่ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยาง
เพื่อทะลุไปยังอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ทีนี้ฮะทางกู้ชีพกู้ภัยก็จัดกำลังพล
เดินทางกว่าสี่ชั่วโมงคุณคือมันไปลำบาก
มันขึ้นเขามันเข้าป่าเนี่ยนะฮะสี่ชั่วโมงไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ
พบนายสหรัฐอายุสี่สิบปี
พนักงานขับรถส่งสินค้าออนไลน์ยี่ห้อหนึ่งคุณ
ตัวสั่นงันงกเพราะกลัวนะฮะอยู่กลางป่าคนเดียว
บใบไม้สบศสี่สี่ห้าห้า พระนครศรีอยุธยานะครับ
เขาก็ยืนรอเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือด้วยความตกใจนะฮะ
เพราะเขากลัวไงคุณมันไกลมันลึกขนาดนี้

หรือถ้าเกิดเจ้าหน้าที่มาจะเข้ามาถูกไหมอย่างนี้

ติดอยู่ในเส้นทางกลางป่าเลยนะฮะ
คือเขาบอกแบบนี้เลยแล้วมันมืดตื้อเลย

เพราะทางมันแคบขึ้นเรื่อยมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ของกู้ชีพกู้ภัยเนี่ย
ต้องใช้เชือกโยงกับรถกู้ชีพกู้ภัย
ลากรถของเขาค่อยถอยออกมาอย่างที่ปลอดภัย
แล้วก็ถึงจะสตาร์ทถึงจะกลับรถอะไรกันได้ไงคุณ
แล้วก็ขับนำทางออกไปในเส้นทางที่มันไม่น่ากลัวแบบนี้

นี่ดูสิตอนที่แบบว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องช่วยกันนะนะ
คือทางตรงนั้นมันเหมือนกับเหมือนเป็นลมที่ติด

ผมเคยเจอนะลักษณะแบบนี้ผม

แล้วทางมันแคบขึ้นเรื่อยจนรถเข้าไม่ได้

ต้องพยายามถอยอยู่เป็นชั่วโมง
ถอยอย่างเดียวเลยนะเป็นกิโลคุณ

จากการสอบถามนายสหรัฐพนักงานส่งสินค้านี้นะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเขานำสินค้าไปส่งให้

เลี้ยวขวามุ่งหน้าสู่อำเภออมก๋อย

จากเขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าถ้าเดินหน้าต่อ
จะมีสิทธิ์ตกเหวหรือเปล่า หรือถ้าถอยหลัง น่ากลัว
มันก็อาจจะไปตกร่องเข้าป่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากกู้ชีพกู้ภัย
อย่างที่คุณอริยาบอกกู้ชีพกู้ภัยยังมี หาเส้นทางเจอ
จนไปเจอเขาได้อะ ใช่ค่ะ